คุณผู้ชมคะวันนี้ลุงพลกับป้าแตนค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่หน้าบ้านเลยนะคะ
กรณีเรื่องของทนายตั้มที่ทนายตั้มบอกว่าขอถอนตัวจากการเป็นทนายความว่าความให้ลุงพลในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ลุงพลพูดในลักษณะที่ว่าก็ยังไม่รู้เหตุผลการถอนตัวของทนายตั้มและลุงพลก็บอกว่าคาดว่าจะได้ทนายความชุดใหม่เนี่ยนะคะก็คือเดือนธันวาคมนี้แหละ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงนะคะตอนที่ได้มีการแถลงข่าวกันค่ะ
ที่ผ่านมานะครับลุงก็ขอบคุณเนาะป้าแตน
เนี่ยค่ะก็ลุงพลนะคะนายชัยพลวิภาลุงเขยของน้องชมพู่ นางสมพรหลาโพป้าแตนนะคะก็พูดถึงกรณีที่ทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดถอนตัวจากการทำคดี
คุณผู้ชมสังเกตดูไหมคะว่าเหมือนกับลุงพลจะร้องไห้หรืออย่างไรก็ไม่แน่ใจ

แต่ก็แบบพูดแล้วก็หยุดพูดก้มหน้ากระพริบตาถี่ๆลักษณะแบบนี้ลุงพลบอกว่าเครียด กังวลมากหลังจากทนายตั้มถอนตัว ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมทนายตั้มถึงถอนตัว
ส่วนประเด็นเรื่องเงินสิบล้านบาทที่มีดราม่าในโลกโซเชียลว่ามีแฟนคลับของลุงพลโอนเงินเข้าบัญชีทนายตั้มเพื่อทำคดีเป็นสิบล้านลุงพลบอกว่าลุงพลไม่รู้เรื่องจริงๆ

หลังเกิดเรื่องยอมรับว่ามีทนายความเสนอตัวช่วยว่าความคดีน้องชมพู่หลายคนแต่ขอเวลาตั้งสติก่อนเพราะว่ายังช็อกที่ทนายตั้มถอนตัวกระทันหันแล้วเดี๋ยวจะหารือกับป้าแตนเลือกทนายความคนใหม่มาช่วยทำคดีมั่นใจว่าภายในเดือนธันวาคมนี้แหละน่าจะสรุปได้นะ
คะ

ประกาศ ถอนตัว

หลังจากนั้น ลุงก็ไม่ได้ติดต่อกับทนาย
ไม่มีครับประเด็นขัดแย้งหรือว่าทะเลาะอะไรกันเนี่ยไม่มีครับ
ตอนนี้ลุงกับป้าก็เป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเนอะ
เพราะว่าถ้าเกิด การที่จะหาทนายใหม่ที่มาดูแลคดีเนี่ย
ลุงเชื่อว่าลุงต้องใช้เงินลุงต้องใช้เงินจำนวนเยอะครับ
หาทนายที่เขาพร้อมที่จะทำคดีให้ลุงกับป้า
เพราะว่า เราก็ ตั้งสติอะเนาะบอกตรงว่าตั้งสติตอนนี้
จริงเราก็มีความกังวลอยู่ที่ว่า
ถ้าอย่างทนายตั้มที่ท่านแบบว่าสู้มาขนาดนี้ท่านก็ยังถอยไง
แต่ถ้าทนายคนใหม่ที่เข้ามาเขาจะสู้กับแรงโซเชียล
ที่จะทำคดีให้เรานี่ได้ไหมเรากลัวตรงนี้แล้วตรงเนี้ย
เรากลัวตรงนี้ค่ะว่า ทนายท่านที่จะเข้ามาเนี่ย
ท่านจะรับมือกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา
คนที่ดูเขาจะรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับทนายความคนใหม่ของลุงพลจะเป็นใครเนี่ย
คือวันนี้มีกระแสข่าวพูดถึงนี่เลยฮะ ทนายอนัญชัยชัยเดชนะทีแรกมีกระแสข่าวบอกว่า
ล่าสุดโพสต์ภาพของทนายอนัญชัยแล้วบอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าว
มีกลุ่มบุคคลติดต่ออาจารย์มาจริงและอาจารย์อยู่ระหว่างพิจารณา
ได้รับอนุญาตจากอาจารย์ให้ตอบเพียงเท่านี้ ก็ต้องรอความชัดเจนหลังจากนี้
ทนายความคนใหม่ของลุงพลจะเป็นใคร เราก็สอบถามไปยังทนายภัยศาลนะฮะ
ทนายภัยศาลยืนยันว่ามีคนติดต่อมายังทนายอนัญชัยจริงนะครับซึ่งทนายอนัญชัยจะเป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้ด้วยตัวเอง

แจ้งว่ามีกลุ่มบุคคลในคดีลุงพลติดต่อเข้ามาจริงนะครับ
การต่อสู้ในทางกฎหมายถ้าอาจารย์รับเป็นทนายให้จริงนะครับ
ไม่ได้มีความวิตกกังวลแต่อย่างไรนะครับ
แต่อาจารย์จะคำนึงถึงเรื่องศีลธรรมมากกว่านะครับ
ตรงนี้อาจารย์จะมีความเซนซิทีฟเรื่องเด็กมากนะฮะ
ฉะนั้นอยากจะแจ้งไว้ว่าคำตอบที่จะได้จากอาจารย์ต้องรอให้อาจารย์แถลงข่าวเองนะครับ อ่าคือสรุปคือมีคนติดต่อมายังทนายอนันต์ชัยจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าทนายอนันต์ชัยรับหรือไม่รับนะฮะ ถูกต้องครับ อยู่ระหว่างพิจารณา นะคะ